ตามความคืบหน้าคดีนี้หน่อยนะครับเพราะว่าสังคมมีคำถามตามมามากมายเยอะแยะเหลือเกิน

โดยเฉพาะคำถามที่มีไปยังตำรวจนะท่านผู้ชมจำได้อยู่แล้วเป็นข่าวดังข่าวใหญ่นะฮะ
เมื่อรถเบลลี่คันหนึ่งขับขึ้นไปบนทางด่วน

แล้วก็เกิดการชนกับรถอีกสองคัน
แล้วก็ไปชนเข้ากับรถของอาสาดับเพลิงอพปรและเบลลี่ก็เลยโดนไปด้วยสามคันบนทางด่วนเนี่ยค่ะ

คือพังยับทั้งสองคันอะสำหรับรถของอปพรแล้วก็โดยเฉพาะรถ
ปาเจโร่นะ ปาเจโร่นี่ยับเยินจริงๆนะคะ
เจ้าของรถบอกออกป้ายแดงมาด้วย อืม
คือโชคดีไม่ตกลงไปข้างล่าง เคราะห์ดีจริงจริงค่ะ
แล้วก็ของกู้ภัยอพรด้วย
ก็มีคนบาดเจ็บไปสองนะฮะโชคดีที่ไม่ถึงขั้นเสียชีวิต
ส่วนทางรถเบลลี่เนี่ยเป็นผู้ชายนะฮะ
ที่ขับรถมามากับหญิงสาวคนหนึ่ง
ตอนหลังก็ทำให้ทราบว่าเจ้าของรถเบลลี่ซึ่งเป็นรถหรูราคาแพงอยู่แล้ว
ก็เป็นนักธุรกิจใหญ่นะฮะชื่อคุณสุทัศน์นะครับ
หลังเกิดเหตุเนี่ยนี่ตรงนี้ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ก็คือ
ทำไมไม่อยู่ช่วยเหลือหรือว่าอยู่ในที่เกิดเหตุ
คือเหมือนเขาบอกว่า คนขับเนี่ยพาผู้หญิงที่นั่งมาด้วยกันนะคะ

แล้วทางฝั่งของกู้ภัยที่เข้ามาในที่เกิดเหตุกันเยอะแยะเนี่ยเขาตามมาทัน
ตามมาเจอตรงนี้เลยนะฮะ
แล้วกู้ภัยก็เลยบอกแท็กซี่ว่าให้ขับรถพาไปส่งเขาที่สอนอทางด่วนหนึ่ง
เขาก็ยืนยันในคลิปบอกว่าเขาไม่ได้เมา
เมื่อกี้คือพลเมืองดีบอกท่าทางดูน่าจะเมานะครับ
เขาก็ตอบสวนกลับไปเลยว่าไม่ได้เมาครับ

คือถ้าเกิดว่าตามมาไม่ทันเนี่ย

แต่พอไปถึงสถานีตำรวจ คุณสุทัศน์ ไม่ยอมเป่าเครื่องตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกาย
เพื่อจะดูว่าเมาแล้วขับหรือเปล่า อ่าแล้วก็เคี้ยวหมากฝรั่ง อืม
ดื่มน้ำ มันจะมีคลิปเคลื่อนไหวใช่ไหม ในช่วงเวลานั้น โทรศัพท์ด้วย ค่ะ
บอกว่าเจ็บหน้าอก ไม่สามารถเป่าเครื่องตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ได้
มีคลิปเคลื่อนไหวไหม นะฮะ สุดท้ายเนี่ยคุณสุทัศน์บอกขอไปตรวจเลือด
เพื่อตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายที่โรงพยาบาล
แล้วก็มีคนที่มาที่โรงพัก มาพาคุณสุทัศน์ ไปตรวจเลือด ที่โรงพยาบาล ค่ะ
มันก็มีคำถามตามมาเยอะแยะว่าเอ้าอย่างนี้ไม่ต้องตรวจไม่ต้องเป่าตอนนั้น

กว่าจะไปถึงโรงพยาบาลเพื่อตรวจเลือดเวลามันผ่านไปตั้งแบบสี่ชั่วโมงกว่า
เกือบห้าชั่วโมงแล้วค่ะ ก็เนี่ยฮะ
ล่าสุดผลการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดของคุณสุทัศน์ออกมาแล้วนะครับ
มีสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ตามกฎหมายเนี่ยถ้าเป่านะจะต้องไม่เกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
นี่ฮะ ตรวจเลือดออกมาสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ไม่เกินยี่สิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะฮะ
คือถ้าไปตรวจเลือดเนี่ยต้องไม่เกินยี่สิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ทีนี้ผลออกมาไม่เกินก็เท่ากับว่าก็แจ้งข้อหาเมาแล้วขับไม่ได้ใช่ไหม
คือถ้าเป็นคนอื่นทั่วไป จะใช้มาตรฐานนี้หรือเปล่า
โดยเฉพาะกฎหมายระบุไว้แล้วไม่ใช่เหรอว่า
ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุขึ้นแล้วคุณไม่ยอมเป่า
ให้อนุมานได้เลยว่าคุณเมาแล้วขับแล้วแจ้งข้อกล่าวหาได้เลย
แล้วให้ไปพิสูจน์เอาเองว่าจริงไม่จริง
มันก็เลยเป็นกระแสขึ้นมาเลยเป็นคำถามตามมายังตำรวจเลยว่า
เออทำไมมันถึงเป็นมาตรฐานแบบนี้

พนักงานสอบสวนสอนอทางด่วนหนึ่งยืนยันนะครับว่า
ส่งตัวคุณสุทัศน์เนี่ยคนขับรถเบลลี่เนี่ยไปตรวจเลือด

เพราะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตอน

วันนี้สอนอทางด่วนหนึ่งยืนยันว่าตรวจตอนตีสามครึ่งหลังเกิดเหตุสามชั่วโมง
มีหลักฐานจากพยานที่อยู่ในโรงพยาบาลในที่เกิดเหตุนะฮะแล้วก็หลังเกิดเหตุ
จนถึงนำตัวส่งโรงพยาบาล แต่เขาบอกเขาพอเขาไปดูกันไปไล่เวลา
ไทม์ไลน์ มันก็ไม่ตรงเหมือนที่ตำรวจบอก หลักฐานตาม ใช่ มันตีห้าโน่น
กล้องหน้ารถเลยนะนี่ฮะนี่นี่รถคันที่เกิดอุบัติเหตุเลยนะครับมัน
ทึกว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นตอนเที่ยงคืนสามสิบห้านาทีนะฮะ คืน ค่ะ
ที่แปดมกราคม คนขับรถเบลลี่ก็ออกจากที่เกิดเหตุไปลงไปข้างล่างไปเรียกแท็กซี่ ไปกับหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งขณะนั้นคือเวลาตีหนึ่งสี่
แล้วอาสาสมัครที่เขาตามไปอะจนไปเจออยู่ที่แท็กซี่อะเขาบอกให้โชเฟอร์แท็กซี่ขับไปส่งที่สอนอทางด่วนหนึ่งนะ ห้ามพาไปไหน ค่ะ
ตอนตีหนึ่งห้าสิบแปดนาที เพื่อให้ทนายเนี่ยมาหาคุณสุทัศน์ที่สอนอ พร้อมกับปรากฏภาพคนขับรถ เบลลี่บนสอนอที่นั่งเคี้ยวหมากฝรั่ง
แล้วก็คุยโทรศัพท์มือถืออยู่ จากนั้นก็มีการคุยกันอยู่ที่สอนอ
เรื่องที่คนขับรถเบลลี่ไม่เป่าเครื่องตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์
บอกเจ็บหน้าอกจะขอไปตรวจเลือด แล้วพยายามติดต่อพูดคุยกับใครบางคน
จนล่วงเลยไปถึงเวลาสองนาฬิกาห้าสิบสองนาที
ก่อนจะมีผู้ชายคนหนึ่งมาที่สอนอทางด่วนหนึ่งพร้อมกับลูกน้อง และภรรยา
อ้างว่าตัวเองเป็นอดีตตำรวจยศสูงเป็นข้าราชการระดับอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ
จะขอเข้ามาดำเนินการเรื่องนี้เองแล้วก็รับตัวคนขับรถเบลลี่
ขึ้นรถเบนส์ ไปโรงพยาบาลตำรวจเพื่อตรวจเลือดวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกาย
โดยพนักงานสอบสวนสอนอทางด่วนหนึ่งเนี่ยให้ดาบตำรวจนายหนึ่งขี่จักรยานยนต์
ประกบไป ไปถึงโรงพยาบาลตำรวจ คือสี่นาฬิกาสามสิบห้านาทีนะฮะ
เขาบอกเขาไปตรวจกันแล้วสี่นาฬิกาสามสิบห้านาที
แล้วสอนอทางด่วนหนึ่งบอกว่าส่งไปตรวจตอนตีสามครึ่งได้ยังไง
ไปถึงโรงพยาบาลตีสี่สามสิบห้าแล้วออกมาจากโรงพยาบาลตอนตีห้า๓๐
หากสรุปตามไทม์ไลน์นี้เท่ากับว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นเที่ยงคืนสามสิบห้า
ส่งตัวไปไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยคือตีสี่สามสิบห้าเท่ากับว่าเป็นเวลาที่ห่างกัน สี่ชั่วโมง
เพราะฉะนั้นปริมาณแอลกอฮอลในเลือดเนี่ยมันจะลดลงไปขนาดไหน
เรื่องนี้นะฮะทางหมอหมูนะครับนายแพทย์วิรสักจรัสชัยศรี
เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์ของมศว
บอกถึงกระบวนการและหลักการการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดนะครับ
หมอหมูบอกว่าการตรวจวัดการตรวจพิสูจน์ปริมาณแอลกอฮอลในเส้นเลือดเนี่ย
ต้องทำการตรวจหลังจากเกิดเหตุไม่นานเท่านั้น
เพราะโดยเฉลี่ยแล้วปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดของมนุษย์ มันจะลดลง
มันจะสลายไป สิบห้าถึงยี่สิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆหนึ่งชั่วโมง
เพราะฉะนั้นคุณก็ลบไปสิ
ถ้าคุณไปตรวจหลังจากนั้น จะหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงหรือสี่ชั่วโมงเนี่ย
คุณหักลบไปเลยยี่สิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
สมมุติวันนี้ถ้าในกอ ตรวจได้ สิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
แต่ตรวจหลังจากเกิดเหตุไปสี่ชั่วโมง

อย่างน้อยๆ สมมติถ้าคิดขั้นต่ำเลยนะคะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ละกัน สิบห้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ละกันทุกหนึ่งชั่วโมง สี่ ชั่วโมงใช่ไหมคะ อ่าสิบห้า

เมื่อแอลกอฮอล์เข้าสู่กระแสเลือด ร่างกายจะเริ่มเผาผลาญแอลกอฮอล์
ในอัตรา สิบห้าถึงยี่สิบ มิลลิกรัม per เดซิลิตรต่อชั่วโมง
ซึ่งปริมาณแอลกอฮอล์ที่ลดลงตามจำนวนชั่วโมงนั้น

โดยจะขึ้นอยู่กับอายุน้ำหนักยาและการรับประทานอาหาร
นี่ฮะที่หมอหมูให้สูตรคำนวณในการคิดหาปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดนะครับ
ย้อนหลังไปถึงช่วงเกิดเหตุนะครับ
ถ้าเกิดเหตุตอนเที่ยงคืนทำการตรวจแอลกอฮอล์ตอนตี๕
ผลการตรวจแอลกอฮอล์ในเลือดเนี่ย
คือมันต้องไปคูณย้อนหลัง
เหมือนที่เราลองคำนวณอะนะอันนี้
อันนี้เอาแบบคร่าวนะถ้าเป็นกรณีสมมุติขึ้นมานะ ค่ะ

แล้วไปตรวจเลือด

แล้วเจอสี่สิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

มันน่าจะสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดห้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
อันนี้เป็นกรณีตัวอย่างนะฮะ
หลังผลการตรวจเลือดหาปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายของ

เราได้คุยกับทางอาสา บรรเทาสาธารณภัยหน่วยฐานพญาตากนะครับ

ที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยและเป็นหนึ่งในคนเจ็บด้วยนะครับ
บอกว่าเขาก็เสียความรู้สึกนะ
ถ้าตำรวจตรวจทันทีหลังเกิดเหตุเนี่ย

เคสที่เกิดขึ้นกว่าจะตรวจเนี่ยมันหลายชั่วโมงแล้ว
คุณอิทธิพลที่ก็เป็นเจ้าหน้าที่อาสาเหมือนกันนะฮะ
เป็นคนที่วิ่งตามไปจนไปทันรถแท็กซี่อะ ค่ะ
คุณอิทธิพลบอกไม่แปลกใจผลการตรวจที่จะออกมาอย่างนี้
ที่พบปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือด แค่สิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
เพราะยิ่งตรวจช้าปริมาณแอลกอฮอลมันก็ยิ่งลดลงอยู่แล้ว
ค่ะ จากนี้เราดำเนินการยังไงต่อ เป็นไปตามที่เราคาดการณ์นะครับ ว่าเพราะว่าระยะเวลาที่มันทิ้งระยะเวลานี่คือ ไม่ต่ำกว่าสี่ชั่วโมง เราหาข้อมูลมาก็คือประ
ตอนนั้นก็คือหายพอดี ความรู้สึกเราเป็นไงตอนนี้ ก็ ก็รู้สึกแย่นะ
เรื่องนี้นะครับ แล้วก็ จะผมจะฝากแง่คิดว่าถ้าเป็นคนธรรมดา ถ้าเป็นคนธรรมดา
ครับ มันจะเป็นยังไง
นี่แหละฮะคือคำถามของสังคมแล้วครับว่า
ถ้าเป็นคนทั่วไปเป็นคนธรรมดาเนี่ยมันจะเป็นยังไง
คือในมุมของคุณสุทัศน์เองเนี่ย
เขาก็พร้อมยอมรับความเสียหายทุกอย่างนะ

หรือว่าจะรถของทางอาสานะครับ
แต่คำถามที่มันตามมาเนี่ยมันมาทางตำรวจด้วยไง
ว่าเออแล้วมาตรฐานมันคืออะไร

สมมุติถ้าเขาบอกเขาเจ็บหน้าอกเป่าไม่ได้จริง
ก็พาไปเจาะเลือดตรงนั้นเลยไม่ได้เหรอ

แล้วก็มีคนที่ออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเชิงเทคนิคนะ
ค่ะ เครื่องเครื่องเป่าตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายอะ
มันไม่ได้ว่าโอ้โหต้องเป่าแบบใช้ลมแรง

แล้วก็ใช้หน้าอกสูดลมเข้าไปเยอะไม่ใช่นะฮะ

แค่พูดแล้วมีลมหายใจออกมาเนี่ย
เครื่องมันก็สามารถตรวจจับได้แล้วด้วยซ้ำ
ก็คือถ้าคุณหายใจเข้าและหายใจออกได้อยู่

วันนี้อ่านข่าวใส่ไข่พี่หนุ่มบอกว่าลูก น้องเขาโดนอันนี้

ไม่มีไม่มีการบอกว่าอะไรใดทั้งสิ้น

ก็เลยมีคำถามตามมาเยอะใช่ไหมฮะ

เดี๋ยวผมไปตรวจเลือดเองที่โรงพยาบาล

ขับรถไปเองกันไหมมีคนมารับไปไหม

จักรยานยนต์ตามประกบรถคันนั้นไป อันนี้คำถามมันตามมาเยอะแยะไปหมด เอาเป็นว่าวันนี้นะครับ ค่ะ อืม
กองบัญชาการตำรวจนครบาน ออกหนังสือชี้แจงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมานะฮะ

ถ้าเกิดไม่ตรวจตั้งแต่แรกทำไมคุณไม่แจ้งข้อหาเรื่อง

ที่กฎหมายเขาให้ช่องตรงนั้นเอาไว้

บอกว่าขณะนี้เนี่ยได้แจ้งข้อหากับ
ผู้ที่ขับรถเบลลี่แล้วนะครับ
ในข้อหาขับรถโดยประมาท

และเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส

หลังจากกระแสสังคมถาโถมเข้ามา

ไปฝากขังต่อสารอาญากรุงเทพใต้เรียบร้อยแล้ว
ในทางคดีศาลท่านก็จะพิจารณาคดีต่อไป
ขณะเดียวกันบชนบอกว่า

เกี่ยวกับการทำงานของพนักงานสอบสวน

ดำเนินการให้คนขับรถ
เป่าเครื่องตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ตั้งแต่แรก

กระแสสังคมเนี่ยมันค่อนข้างหนักหน่วงและรุนแรงเหมือนกัน

เคสก่อนก่อนที่มันเคยเกิดขึ้นที่
กว่าเรากว่าประชาชนจะมารู้เรื่องเนี่ย
ผ่านไปกี่วันหรือมันผ่านไปกี่ชั่วโมงแล้ว
เขาหูทิพย์ตาทิพย์กันหมดแล้วไงกล้องมันเยอะไปหมดหลักฐานมันเยอะไปหมด เอาทางฟังทางฝั่งของคุณสุทัศน์บ้างนะครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
ลองฟังทางฝั่งนี้บ้างนะฮะวันนี้คุณสุทัศน์นะฮะที่เป็นนักธุรกิจดัง
มีบริษัทเยอะแยะแล้วก็เป็นผู้ขับรถเบลลี่ในวันนั้นนะครับ
คุณสุทัศน์เนี่ยชี้แจงอย่างนี้นะฮะ ชี้แจงผ่านสื่อมวลชนนะครับ ค่ะ
บอกว่ายืนยันว่าปกติแล้วเขาไม่ใช่คนดื่มนะฮะ
เพราะเป็นโรคกระเพาะอยู่แล้วเป็นกรดไหลย้อน
ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลหรือว่าเครื่องดื่มอัดแก๊สไม่ได้
แชมเปญยังดื่มไม่ได้เลย วันเกิดเหตุคืนวันนั้นอะ
มกราคมเนี่ยไปกับเพื่อนสองสามคน เพื่อนอยากดื่มแชมเปญ
คุณสุทัศน์บอกว่าผมก็เลยดื่มไปแก้วสองแก้วดื่มพอเป็นพิธี
ก็คือดื่มดื่มเท่ากับดื่มได้เนอะ ยืนยันว่า
ยืนยันว่าไม่ได้ดื่มเกินกว่านี้ อ่า ดื่มแค่นิดหน่อยพอเป็นพิธี ค่ะ
แล้วตัวคุณสุทัศน์เองเป็นคนที่ออกกำลังกายทุกวัน
ยืนยันว่าไม่ใช่คนแบบดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ คะ ยังไงนะคะ คือเขาออกกำลังกายทุกวันเขาไม่ได้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เขายืนยัน
เขามีสิทธิ์ยืนยันของเขาเป็นสิทธิ์ของเขาในการยืนยันต่างแล้วก็ชี้แจง
ออกมา ขณะเดียวกันคำถามที่ตามมาก็คือเห็นมีขวดวายในรถเนี่ย

เป็นขวดวายที่คุณสุทัศน์บอกว่าไม่ได้ดื่มนะฮะในวันนั้น

คุณสุทัศน์ยืนยันว่าไม่ได้ดื่มในวันนั้น
วันนั้นไปกับเพื่อนสี่คนนะที่ไปที่ร้าน
แล้วมีแฟนของเพื่อนอยากได้ขวดวาย

เป็นขวดวายที่ วางทิ้งไว้ในรถหลายวันแล้ว

คือแฟนเพื่อนเนี่ยเขาเป็นคนชอบสะสมขวดวายค่ะ
คุณสุทัศน์ก็เลยจะเอามาให้
ถุงวายก็เป็นของคุณสุทัศน์นี่แหละ

ส่วนวันนั้นเนี่ยคุณสุทัศน์เนี่ยดื่มแชมเปย

ไม่ได้กินคนเดียวนะกินกับเพื่อนสี่คน สี่คน
ของคุณสุทัศน์เนี่ยแก้วเล็ก
แชมเปญมันไม่ได้เป็นแก้วไซส์เดียวหรอกเหรอคะ?

แก้วสองแก้วที่เขาบอกใช่ไหมคะ
เดียวหรือแก้วสองแก้วประมาณนั้นเป็นพิธีเนาะ

แล้วเหตุการณ์ตอนรถชนอันนี้เรื่องดื่มนะ
เพราะว่าคนสงสัยว่าทำไมวัดแล้วเจอแค่สิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
เหตุการณ์ตอนรถชนนี่
คุณสุทัศน์บอกว่าความจริงมันเฉียวกันแค่นิดหน่อยเองนะ
ค่ะ แต่ด้วยความที่รถของมูลนิธิ วิ่งตามหลังมาด้วยความเร็ว ที่สูง
ทำให้เกิดการกระแทก มันเป็นไปไม่ได้เลยว่ารถของเขาเนี่ย
ฝั่งละสามเลนนะครับหลังเกิดเหตุเนี่ยเขายืนยันว่ากู้ภัยคนนึงเนี่ย
ทำให้เจ็บฟกช้ำแต่เขาจำหน้าไม่ได้
เพราะตอนนั้นเพราะตอนนั้นมีกู้ภัยมาที่เกิดเหตุเนี่ยมากถึงสี่สิบคนด้วยกัน

สุทัศน์อาจจะยังไม่เห็นกล้องวงจรปิดหรือเปล่า
อาจจะยังไม่ได้เห็นคลิปกล้องหน้ารถหรือเปล่าไม่ใช่วงจรปิด

แต่ถ้าดูจากวงจรปิดเอ้ยขออภัยจากกล้องหน้ารถเนี่ย
ปาเจโร่นี่คว่ำก่อนที่อปพลจะชนอีกนะ
คือผมไม่ได้ฟังคุณสุทัศน์พูดอย่างเต็มนะ
อันนี้ผมผมผมอ่านจากบทข่าวที่เขาเขียนมาที่เขาเขียนมานะ
ผมก็เลยไม่รู้ว่ารายละเอียดที่คุณสุทัศน์พูดเนี่ย

เอาเป็นว่าตามที่เนี่ยที่เขามีบทมาตรงนี้เนี่ย

เขาชี้แจงเป็นเรื่องของเขาเนี่ยเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะฮะ
ถ้าจะเอารายละเอียดแบบฟังว่าเขาพูดว่ายังไงเนี่ย

นี่แหละฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับ

ถ้าดูนะขณะนี้ตามข้อมูลที่ได้มาที่เขาแถลงนะวันนี้
ก็คือเขายืนยันว่าเขาดื่มนิดเดียวเป็นแชมเปญ

ส่วนการเฉียวชนเนี่ยมันมีการกระทบไปกับกู้ภัยที่วิ่งมาด้วยความเร็วสูง
มันก็เลยเหมือนกับแต่ความจริงเขาเฉียวนิดเดียวของเขาตรงนั้นนะฮะ อืม ค่ะ